จมน้ำอะค่ะแต่เคราะห์ดีนะคะ

พ่อแม่กระโดดลงไปช่วยช่วยลูกได้
แต่พ่อแม่จมหายเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ

ทำไมมันพิการ ของคน
นี่ค่ะเหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่แม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างของนางสาวนิพาพรขึ้นจากแม่น้ำปิงอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้นางสาวนิพาพรและนายอนุพงศ์สามีภรรยาคู่นี้
พาลูกมาเล่นน้ำลูกมีกันสี่คนนะคะ
มีไล่ไปจากเล็กสุดไปโตสุดเนี่ยคือลูกชายอายุสองขวบเก้าขวบ
ลูกสาววัยสิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกชายวัยสิบหกปี
ไปเล่นที่หาดทรายหลังฝ่ายน้ำล้นวังยางค่ะ
ลูกคนเล็กสุดไม่ได้ลงเล่นนะคะเพราะอายุเพิ่งจะแค่สองขวบ
ก็นั่งอยู่บนฝั่งมีแค่ลูกชายวัยเก้าขวบ
กับลูกสาววัยสิบเอ็ดปีที่ลงไปเล่นแล้วปรากฏว่าลูกชายวัยเก้าขวบ
ลื่นร่องทรายลูกสาววัยสิบเอ็ดปีก็พยายามจะดึงมือช่วย
พ่อแม่แล้วก็พี่ชายคนโตวัยสิบหกปีเห็นทุกคนกระโดดลงไปช่วยค่ะ
แต่กระแสน้ำมันแรงแล้วก็ลึกกลายเป็นว่าพ่อแม่ลูกถูกพัดกันออกไปคนละทิศคนละทาง
ลูกชายคนโตวัยสิบหกปีไหว้เข้าฝั่งได้ก่อนแล้วกลุ่มที่มาตกปลาบริเวณนั้นเนี่ย
ก็ช่วยเหลือทั้งลูกชายวัย สิบหก ปี แล้วก็ลูกคนรองคือ สิบเอ็ด ปี ลูกสาว กับลูกคนที่สามคือลูกชายวัยเก้าขวบ
แต่พ่อกับแม่เนี่ยสิคะถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาลูกเลยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหน่วยงานต่างๆก็เร่งค้นหาทั้งสองคนนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยไปพบร่างของนางสาวนิพาพรผู้เป็นแม่ลอยติดกับสายเบ็ดหาปลาห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตร
แล้วชุดประดาน้ำกว่า ยี่สิบ นายเนี่ยก็ค้นหาร่างของนายอนุพงศ์ผู้เป็นพ่อนะคะ สี่ทุ่มครึ่งผ่านไป ห้า ชั่วโมงกว่าเจอร่างพ่อค่ะ
ห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตรแต่กระแสน้ำมันเชี่ยวมากอะค่ะแล้วความลึกเนี่ยกว่าสิบเมตร
ร่างของนายอนุพงศ์ก็ลอยหายไปอีกก็เลยต้องมีการยุติการค้นหาชั่วคราวนะคะ
เพื่อความปลอดภัย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็มีการนำป้ายจุดห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดมาติดตั้งบริเวณดังกล่าวแล้ว
เพื่อเตือนประชาชนให้ระวัง ส่วนเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนำเรือออกค้นหาบริเวณใกล้เคียง
แต่ก็ยังไม่พบร่างของนายอนุพงศ์นะคะเพราะว่าน้ำก็มีระดับสูงขึ้นแล้วก็ไหลแรงด้วย
ก็เลยค้นหากันค่อนข้างลำบาก ร่างของนางสาวนิพาพรเนี่ย
ครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคงคารามนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กำแพงเพชร
ครูโรงเรียนของลูกชายผู้ตายเนี่ยนำเงินมาช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
ได้คุยกับแม่ของนางสาวนิพาพรนะคะเธอบอกว่า
ลูกสาวกับลูกเขยก็มีอาชีพทำนารับจ้างทั่วไป
ก่อนเกิดเหตุ ทั้งสองคนเนี่ยไปตัดไม้กันมาแล้วก็แวะเล่นน้ำ
คิดว่าน่าจะเพราะอากาศร้อนนะคะ ซึ่งขณะเกิดเหตุอย่างที่บอกว่า ครับ
หลานวัยเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบลงไปเล่นแล้วหลานชายอะ
คนที่สามลื่นร่องทรายหลานสาวก็เลยพยายามจะเข้าไปช่วย
แล้วสุดท้ายแล้วทุกคนก็เลยกระโดดน้ำลงไปช่วยกันหมดนะคะ

เมื่อวันที่เขาจะเกิดเหตุ ฉันโทรไปประมาณ
สามโมงเช้าเขาก็ไม่ตอบรับ พอห้าโมงเขาก็
วีดีโอคอลมาหา เขาบอกแม่หนูไม่ได้รับสายแม่หนูไปขึ้นไม้
ได้เห็นหน้าลูกครั้งสุดท้ายแค่นั้น
สิบโมงเช้าวันนี้ชาวบ้านและกู้ภัยก็ออกค้นหาร่างของนายอนุพงศ์อีกรอบนึงนะคะ
ก็มีการตระเวนล่องเรือไปทางทิศใต้จนช่วงบ่ายสองโมงค่ะ
มีชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองที่อำเภอขานวรลักษบุรีนะคะ
พบศพของนายอนุพงศ์ลอยอยู่ที่ท่าน้ำหลังวัดปรีชาราชบำรุง
ก็เลยนำร่างขึ้นมาได้โดยจุดพบศพเนี่ย
ถูกพัดออกมาห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่วัดคงคารามในวันนี้นะคะ
ก็มีการทำพิธีชาปนกิจศพผู้เป็นแม่คือนางสาวนิพาพรแล้ว
ซึ่งวันนี้น้องกายลูกคนโตแล้วก็น้องลีโอลูกคนที่สามอะค่ะก็บวชหน้าไฟให้กับผู้เป็นแม่ด้วย
แล้วพอรู้ข่าวว่าพบศพพ่อแล้วก็ยิ่งทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ย
เศร้าใจหนักกว่าเดิมนะคะเผาศพแม่วันนี้
พรุ่งนี้เด็กต้องเผาศพพ่อต่อนะคะ
ซึ่งญาติก็เตรียมสถานที่ไว้รอทำพิธีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะเทือนใจจริงๆ

แต่ว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วยจริง
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
อย่างน้อยถ้าจะลงเล่นน้ำติดห่วงยางหน่อย

จะสามารถทำให้เราแบบลอยน้ำได้นะคะ